คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูลุคใหม่ของเฮียเวียสุกลวัฒน์กันหน่อยสิโห

เขาตั้งใจเดี๋ยวไปดูกันว่าที่มาที่ไปของทรงนี้เป็นยังไงค่ะ
คนจะหล่อเนอะทำอะไรก็หล่อใช่ไหม
เขาบอกว่าจริงแล้วคนจะหน้าตาดีขนาดไหนให้ดูเวลาโกนผม

ตอนแรกหลายคนก็มีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าพี่เวียไปบวชหรือเปล่าไง

นี่แหละขึ้นชื่อว่าเวียสุกลวัฒน์สักอย่าง
ไปปรากฏตัวร่วมงานงานไหนก็จะมีแฟนคลับตามไปให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดเลย
แต่ว่าก็เชื่อเหลือเกินนะว่ายังไงยังไงความหล่อของเฮียเวียเนี่ยก็ยังละลายใจแฟนคลับได้เหมือนเดิม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนเขาก็คาดเดาไปต่างนานาว่าเออสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะพระเอกหนุ่มเข้าพิธีบวชหน้าไฟให้เพื่อนที่เสียชีวิต
หลังจากที่มีภาพไปลอยอังคารส่งเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองเลยว่าการตัดผมครั้งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานค่ะ
แต่ยังบอกรายละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้นะจ๊ะให้แฟนๆรอติดตามกันในอีก หนึ่งถึงสอง ปี
นานไปไหมพี่เวียลืมแล้วตอนนั้นว่าเคยตัดผม
ก่อนจะยอมรับว่ากระทบกับงานละครนิดหน่อยนะเนื่องจากว่ามีฉากที่ต้องถ่ายทำเพิ่มเติม
ซึ่งก็มีการคุยกับทีมงานไว้แล้วว่า
ต้องรอให้ผมยาวก่อนถึงจะเริ่มเดินหน้าถ่ายทำต่อได้จ้ะ

ก็เป็นงานไปถ่ายงานมาครับงานหนึ่ง
ซึ่งก็ ตั้งใจทำ
ก็เลยคิดว่าก็โกนก็คือตัดผมให้มันสั้นที่สุด

ช่วงนี้ก็ ก็ ก็ชิวๆอะ

เวลาฝนตกก็คือแบบน้ำก็ไหลลงคอเลยครับ

ตอนตอนที่เพื่อนเสียแต่ว่าเรายังถ่ายงานอยู่

อยู่ดีก็มีคำสั่งแบบเพิ่มตอนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่งตัดเพิ่งตัดต่อเสร็จอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวรอดูว่าผลงานอันนี้ของพี่เวียเนี่ยคืออะไร
แต่เมื่อสักครู่พี่เวียบอกว่าตัดผมก็ไม่ค่อยชิน
ทีเดียวดิฉันก็เคยเวลานอนร้องไห้แล้วน้ำตาไหลลงหูอีกข้างหนึ่ง

เออนั้นจมูกไม่มีก็เลยไหล เอออ่ามาส่วนเรื่อง น้องสาวคนสนิท นี้อะไรล่ะคุณ
เบลล่ารานีตอนนี้ก็เขาเรียนจบปริญญาโทแล้วคุณค่ะ
แล้วก็กำลังจะรอให้ฝ่ายหญิงรับปริญญาในเร็วนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้เบลล่าเขาแจ้งวันและเวลาที่แน่นอนมาก่อน
งานนี้พี่เวียไม่พลาดไปร่วมงานด้วยอย่างแน่นอน
ส่วนของขวัญชิ้นพิเศษจะเป็นอะไรนั้นก็อยากให้ไปตาม
รอลุ้นกันในวันนั้นเลยละกันเขาบอกอย่างนี้